มาดูผู้บังคับบัญชาอย่างพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วครับบิ๊กเต่าครับค่ะ
ท่านก็ พูดถึง ลูกน้องอย่างสารวัตรสิวแล้วก็ภูมิกับเบิ้ม
ว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักแล้วก็เป็นพี่น้องที่รักกันมาก

ไม่เคยด่าลูกน้องสักครั้งเลยนะสำหรับผู้ กำกับเบิ้มเนี่ยคุณผู้ชม ค่ะ ฮะ
มีใจพร้อมจะช่วยเหลือเพื่อนลูกน้องแล้วก็คนอื่นอยู่เสมอ
ตอนแรกหลังการเสียชีวิตของสารวัตรสิวเนี่ย จนนำมาสู่การวิสามัญในหน่อง
ตอนนั้นตำรวจก็ใจชื้นขึ้นมานะแต่พอตามมาด้วยการสูญเสียผู้กำกับเบิ้มไป
ทุกคนเศร้าใจอย่างมากที่ต้องมาเสียตำรวจดีไปสองนายพร้อมกัน
โดยส่วนตัวพลตำรวจตรีจรูลเกียรติท่านบอกว่าการที่ผู้กำกับเบิ้ม
ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองส่วนหนึ่งก็เป็นความผิดของตนเอง
ที่ไม่ได้ดูแลสภาพจิตใจผู้กำกับเบิ้มให้มันดีขึ้น
หลังจากสารวัตรสิวเนี่ยโดนยิงไปไปฟังท่านจรูญเกียรติครับ
เราสงสารน้องไหมเราอาจจะผิดเองด้วยวันนั้น
ไม่ไหวอะ วันนั้นมันอื้อตั้งแต่ตั้งแต่
มันตายมันก็อื้อมาตลอดนะเขาเขาไปดูศพพี่ก็ดูดูข้างนอกเสร็จขอไปนั่งใน
รถเถอะเพราะว่า จิตใจไม่ค่อยดียังไงไม่รู้ ไปนั่งหลบไปนั่งหลบไปนั่งหลบไปนั่งเดี๋ยวค่อย

ใจอะไรพวกนี้อยากจะ นายเป็นหลักนะครับนายต้องอยู่นายต้องช่วยนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็โอเค
ผู้กำกับเบิ้มเนี่ยคุณผู้ชมเขามีเพื่อนสนิทอยู่
อยู่คนหนึ่งชื่อว่าพันธุ์ตำรวจเอกธนงศักดิ์ปัญชัย
หรือเขาเรียกกันผู้กำกับบอยคนนี้เนี่ย
พลตำรวจตรีจรูลเกียรติก็บอกว่า ผู้กำกับบอยเอง
ในฐานะที่สนิทกับผู้กำกับเบิ้มก็เครียดแล้วก็เสียใจ
เพราะคิดว่าก็เป็นความผิดของผู้กำกับบอยเองด้วยส่วนหนึ่งนะ
ที่ไม่ได้ดูแลสภาพจิตใจของผู้กำกับเบิ้มให้ดีกว่านี้
หลังจากนี้จะมีการเข้าไปดูแลจิตใจของผู้กำกับบอยอีกคนนึงอีก
แล้วก็ตำรวจที่เหลือทุกนายเลยครับ
แล้วตอนนี้พี่บอยสภาพจิตใจแกก็โอเคอยู่ใช่ไหมพี่?
แย่แย่แย่มันมันสับสน มันสับสน
บอยมันเสียใจที่มันมันมันปล่อยให้เพื่อนอยู่
เยี่ยมแล้วก็เรียกมาสร้างขวัญกำลังใจ
ผู้กำกับเบิ้มเองก็มีลูกอยู่นะคุณผู้ชม
หลังจากนี้คนที่จะรับลูกของผู้กำกับเบิ้มไปเป็นบุตร

เช่นเดียวกับสารวัตรจู๊ด
คนนี้คือพันตำรวจโทปพินวิทย์อุดมพรครับ

สารวัตรจู๊นี่แหละก็จะรับลูกสาวของสารวัตรสิว

จะจัดตั้งมูลนิธิเพื่อศิวกรวชิรา
ไว้ดูแลครอบครัวของตำรวจทุกนาย
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่

ครับ คุณผู้ชมครับเมื่อเรื่องราว

ที่เอาออกมาจากกล้องวงจรปิด
ปรากฏสู่ครอบครัวของทางภูมิกับเบิ้ม
ก็ทางครอบครัวก็ภาคภูมิใจ
ที่นะครับในวาระที่แบบนั้น
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยยังเข้าไปช่วย
สารวัตรสิวแล้วก็ทางท่านวสินอีกคนหนึ่ง

นางสาวพรทิพยาวไทยสงศ์น้องสะพ้ายของนะครับ
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยก็เล่าบอกว่า

พอได้รู้ว่าพี่เบิ้มเข้าไปช่วยเหลือทั้งสองท่านเนี่ย
หลังเหตุการณ์ก็นะฮะรู้สึกภาคภูมิใจ
พี่เบิ้มเป็นคนรักพี่รักน้องรักนายรักลูกน้องรักเพื่อนๆนะครับจะ

หลังเกิดเหตุก็มาให้กำลังใจครอบครัวนะ
แล้วบอกว่าความจริงทุกอย่างจะปรากฏ
กลับบ้านมาเนี่ยพี่เบิ้มก็ไม่เคยเอาเรื่องงานเนี่ยนะมาคุยที่บ้านเลย
ไม่เคยมาแพร่งมาพลายความหนักอกหนักใจอึดอัดใจอะไร

ลุงเบิ้มพาหลานเที่ยวพาหลานไปเตะบอล
ไปดูบอลกับน้องชายนะครับ
ส่วนนางสาววัชรีอินธรรมนะครับ
คนนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องของนะครับภูมิกับเบิ้มก็เล่าบอกว่า
พี่เบิ้มเนี่ยเป็นพี่ชายที่แสนดีของน้องมาตั้งแต่เด็กแล้ว
เจอกันก็จะมากอดน้องตลอดจะชอบปั่นจักรยานด้วย
แม้พี่เบิ้มจะเติบโตในหน้าที่การงานแค่ไหนก็ตาม
ยังเป็นพี่ชายคนเดิมห่วงใยน้อง

จะถ่ายถามน้องแต่ละคนตลอดครับลองฟังเธอเล่าครับ
เป็นพี่ชายที่แสนดีเป็นหัวหน้าแก๊งที่อบอุ่นมาก
เรารักกันมากบ้านเรา
แต่ละครั้งท่านได้ดูภาพอะไรที่ผ่านมา
ล้านความรู้สึกเนอะรอยยิ้มแกนี่โอบกอดเราเสมอ

แล้วก็จะอยู่ในใจเราตลอดไป
นายรามิวชูเอียดนะครับเพื่อนร่วมรุ่นโรงเรียนอุตรดิษฐ
เล่าบอกว่าโอ้โหสมัยเรียนมัธยม
เบิ้มเนี่ยนะ คือมีความเป็น ผู้นำฉาย มาตั้งแต่ ตอนนั้นแล้ว เพราะว่า เวลาเจอกันส่วนมากก็ จะเป็น เรื่อง
แล้วยิ่งโอ้โหสอบติดโรงเรียนในร้อยตำรวจ

ประวัติเนี่ยคือผมยังบอกว่าผมคุ้นหน้าท่านมาก

แล้วเนี่ยตรงกับข้อมูลอาจารย์เพื่อนผมที่เป็นอาจารย์ที่อุตรดิตถ์บอกว่า
แกกลับบ้านไปอุตรดิษฐ์ทีใดนะ
จะไปกินข้าวกันเหมือนสมัยเด็กก็ไม่คุยเรื่องงาน
ไปคุยอะไรที่จะทำให้เพื่อนสนุกสนานมากกว่า

คือตอนเกิดเรื่องเนี่ยนะฮะก็คือ
คนก็ไลน์ไปให้กำลังใจไลน์ไปให้กำลังใจแต่แต่
ไม่ตอบแล้วก็เหมือนกันทุกกลุ่มคือเด้งตัวออกออกจากกลุ่มไป
ภูมิกับเบิ้มเนี่ยสั่งทำดูความชอบนะ
นอกจากตัวเองชอบฟุตบอลแล้วยังอยากให้คนอื่นชอบด้วย
สั่งทำเสื้อฟุตบอลไว้ห้าสิบตัว
เลือกแบบเลือกสีเองเอาไว้แข่งบอลกับเพื่อน
นะครับนี่จะแข่งตั้งใจจะเตะเดือนตุลาเนี่ย ก็ยกเลิกไปสิ แล้วทำไงอะ
ยกเลิกไปก่อนตอนนี้ก็อาจจะเก็บไว้เป็นที่ระลึก
ถูกต้องเพราะว่าตอนแรกเพื่อนเขายังบอกเลยว่าเนี่ยยี่สิบกว่าเดือนนี้ยัง
นัดกันมาจะเตะบอลกระชับมิตรกันอยู่เลย
วันพรุ่งนี้แน่นวัดแน่แน่นวัดนะครับ

เพราะว่าจะมีพิธีชาปนกิจนะครับท่านภูมิกับเบิ้ม
แล้วก็พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านจะไปร่วมงานด้วยครับ